เวลาเขาเข้าห้องน้ำนะคะ เขาจะมีแฟนเขาพาเข้าห้องน้ำ
แต่ถ้าเกิดแฟนเขาไม่อยู่ เขาก็จะเอาถังนะคะ
ถังตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วให้ เขาก็จะ
ทำภารกิจเขาตรงนี้ แต่ถ้าแฟนเขาอยู่เขาก็จะจูงไปค่ะ
ทำภารกิจ เขา
เป็น

บ้านนะคะเพราะเขาต้องไปรับจ้าง หว่าน

แล้วครั้งนึงนะคะ แต่ตอนนี้ตามองไม่เห็นแล้วมาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
แฟนเขาก็ต้องไปออกรับจ้างอะค่ะ จะอยู่เฝ้าตลอดก็ไม่ได้ ค่อนข้างจะ ลำบาก

แต่ตอนนี้ปวดมากนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก

แกะก็ได้นะ ถ้าเธอนั่นน่ะ
ก็แล้วแต่ให้เราแกะเราก็แกะ อืม
นี่จ้ะปวดมากมีอาการใหญ่มากกว่าเก่า
ถ้าเกิดไปโรงพยาบาลหรือไปสวรรค์ประชารักษ์ก็มีค่า